นี่ผมบอกเลยว่าคนนี้นี่สุดยอดมาก

ซึ่งเขาต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนเลยนะ
ที่จะสามารถเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แบบนี้

ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่คนไม่ใช่มังกี้แต่อย่างใด
โอ้โห มังกี้ก็คือลิงไม่ใช่ลิงครับ
แต่เห็นปีนป่ายพริ้วไหวอย่างกับสายน้ำสายลมแบบนี้
นี่คือคุณพี่ภัยศาลปีดีวงอายุสี่สิบแปดปีตำบล
คอนศาลอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
มีอาชีพโหนลมเก็บลูกหมากขาย

อาชีพนี้มามากกว่าสามสิบปีแล้วนะครับ
ที่เขาขึ้นชื่อเลยครับว่าเป็นเดี่ยวมือเดี่ยวมือเดียวเป็นมือหนึ่ง
ในการโหนลมเก็บลูกหมากขาย แล้วอีกมือหนึ่งอะ
อีกมือนึงก็เกี่ยวต้นไม้เอาไว้ ไม่งั้นก็ล่วงลงมา
เก่งมากเดี๋ยวคุณดูสิ อืมเป็นไงล่ะสุดยอดแป๊บเดียวลงมาแล้ว
คือเวลาเขาขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ต้องเสียเวลาลงมาข้างล่างเพื่อที่จะ ใช่ คือไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
คือโหนไปอีกต้นหนึ่งได้สบายบือสดือโบเลย

มีการจัดการแข่งขันเป็นงานประเพณีของจังหวัดเลยทีเดียวนะ และอย่างที่
ผมบอกคุณพี่ไพศาลคนนี้เป็นระดับแชมเปี้ยนเป็นแชมป์โหนลมเก็บลูกหมากของอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ใครๆก็รู้จักพี่แกดีเพราะ แกนี่โอ้โหระดับ อันดับมือระดับหนึ่งของโลกอะ ว่าง่าย ๆมีใครให้เก่งกว่านี้ไหมว่ามาสิ ค่ะ อืม เออ จริ ง ๆคุณดูสิ มีการโหนข้ามต้นน่ะ มี
สุดยอดจริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัว

ที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะครับ

ที่ทำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้รวดเร็วไง